กลับมาค้นหาเรื่องราวกันต่อกับก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้ มาดูกันสิคะว่าพอนำเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่เนื้อสัตว์
ปรุงรสแล้วหน้าตาและรสชาติจะออกมาเป็นยังไงไปลุยกันเลย
เหลืองจากที่ไหนครับ อันนี้จากต่างประเทศครับ
จะมีความเข้มข้นความมันมากกว่าถั่วเหลืองไทย

ขั้นตอนแรกก็คือเอาถั่วเหลืองมาได้ถั่วเหลืองมาปุ๊บ

ใช่ครับแช่น้ำประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงไม่เกินนี้ครับ

ก็มีวิธีทำไงให้มันรู้ว่ามันไม่บูดแล้วอะไรอย่างนี้

เยอะกว่านั้นอากาศเข้าไปทำให้บูดได้ครับ อ๋อ
ก็คือเหมือนหุงข้าวเหมือนหุงข้าวสวยเลยอย่างนี้หรอ ใช่ครับ

คือแช่ได้แค่สามถึงห้าชั่วโมง

ปั่นออกมาเราก็จะได้ความละเอียดของมันเสร็จ

ก็เหมือนกันถ้าเราทำน้ำเต้าหู้ที่ทานกับปลาท้องโกะเลยครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ปรุงรสหวานถูกไหม
เอ่อออกหวานแล้วก็เค็มนิดหน่อย

ตรงนี้เราก็พอเสร็จแล้วเราก็ช้อนฟองออกนะครับ

หลังจากที่คั้นถั่วเหลืองออกมาเป็นน้ำเต้าหู้แล้วนะคะ
พี่ตั๊กก็จะนำไปตั้งไฟต้มประมาณสิบนาทีจนเดือด
ซึ่งเคล็ดลับก็คือต้องคอยคนตลอดเวลา
เพื่อไม่ให้ข้างล่างไหม้และติดกันเป็นก้อนค่ะ

พี่ตั๊กก็จะนำไปคั่วในกระทะร้อน

เนื้อถั่วเหลืองเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้ม

เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะนำไปใช้เป็นส่วนผสม
ในเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำเต้าหู้แล้วล่ะจ้า

มาดูส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้ดีกว่า

มันก็เหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวทั่วไปครับคือต้องมี ความร้อนอ่าฮะ
เต้าหู้ที่เอามาทำก๋วยเตี๋ยวกับน้ำเต้าหู้ที่เราไปดื่มเนี่ยแตกต่างยังไง
ถ้าเกิดน้ำเต้าหู้ที่เราทำก๋วยเตี๋ยวครับความเจือจางมันจะใสกว่า

ใช่ครับถ้าเกิดเราทำเข้มข้นพอเราไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวครับคนทานจะเกิดอาการเลี่ยน

ตรงนี้เรามีอะไรบ้างนี่ก็มีซุปกระดูกเหมือนกัน

ใช่ อันนี้เผื่อเผื่อลูกค้าทานน้ำใสเราก็มีให้เขาด้วย

อันนี้ถ้าเป็นหม้อนี้ก็ประมาณสองกิโลครับ

เราก็จะใส่แค่น้ำตาลแล้วก็ปรุงเค็มแล้วก็ใส่กระเทียมรากผักชีพริกไทย

ใส่น้ำแข็งด้วย เพราะว่า ใช่ครับ เพื่อว่าไม่ให้หมูมันร้อน
ถ้าหมูร้อนหมูจะสุก หมูสุกแล้วมันก็ไม่เด้ง
ส่วนผสมอื่นมีไข่ด้วยไข่ยางมะตูม ไข่เป็ดครับ

อันนี้หมู อันนี้หมูหมูหมักครับ
ใช้หมูส่วนไหนอันนี้ใช้ส่วนสันนอกครับ
ทำไมเลือกใช้สันนอกครับ สันนอกจะมีความมีเนื้อเยอะกว่ามัน
เวลากินเข้าไปมันก็จะได้เนื้อเนื้อหน่อยนะ ใช่ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองที่เราทำน้ำเต้าหู้เมื่อกี้ครับ

แทนถั่วลิสงลูกค้าที่ทานถั่วลิสงไม่ได้ก็ทานถั่วของเราได้
เหรอแล้วรสชาติมันแตกต่างกับถั่วลิสงไหม เออรสชาติแตกต่างไหม
ถ้าความมันถั่วลิสงต้องมันกว่าแน่นอน อ่า
อันนี้ได้แค่สนุกแต่ถ้าเกิดส่วนผสมมันเลย มันมันอันนั้นมันครับ
อันนั้นมันหยดครับอันนี้มันไม่หยด

ถ้านั้นเปิดเพลงแดน อะ ครับ ครับผม

ใช่ครับต้นหอมผักชีกุ้งแห้งครับ
กุ้งแห้งนี่นี่กุ้งมาจากที่ไหนเนี่ย

โอเคก็คือส่วนผสมหลักก็มีลูกชงลูกชิ้นนะ

ชนิดมีอะไรบ้าง เส้นเล็กบะหมี่เส้นใหญ่เส้นหมี่ขาว

ขอเน้นย้ำที่ร้านว่าขอเป็นแป้งข้าวเจ้า

ทานเข้าไปมันรู้สึกลื่นและกัดจะไม่ขาด

เส้นใหญ่ก็เหมือนกันครับแป้งข้าวเจ้า ใช่ครับใช่ครับ แป้งข้าวเจ้าหมดนะ
ลองชิมแล้วล่ะว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้จะเป็นยังไงนะ
ได้ครับ อ่าขอลองเป็นเส้นเล็ก

บะหมี่ต้มยำ เออจะได้รู้ว่ามันแตกต่างยังไง บะหมี่ยำเล็ก โอเค
โอเคเดี๋ยวไปรอนะครับผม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

อันนี้คนรักษาสุขภาพหรือว่าคนมีอายุชอบอันนี้ครับ

มันก็มันมันนะ ให้เทียบคล้ายๆราเมง คล้ายๆราเมง ใช่ครับ คล้ายๆครับ ใช่ครับ
มาถึงลูกค้าอย่างนี้ถ้าเกิดเขาอยากจะเค็มหน่อยเขาก็ใส่แค่น้ำปลา
ก็ปรุงได้เลย ปกติเขาปรุงอะไรกันบ้างเนี่ยก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย ใช่ครับ แค่น้ำปลาอย่างเดียวครับ

อันนี้ได้บอกเส้นมีความพิเศษที่เราใช้แป้งข้าวเจ้า ใช่ไหม ใช่ครับ
แล้วมันก็จะกินได้เข้ากับน้ำซุปเต้าหู้มากเลยใช่ไหม

เมื่อผสมกับตัวน้ำเต้าหู้ที่มีความเค็มมันก็ตัดรสกันดีมากเลย
ไม่น่าเชื่อว่าการเอาน้ำเต้าหู้มาทำก๋วยเตี๋ยวนี่มันจะมีรสชาติที่อร่อยแบบนี้เนอะ
เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเป็นต้มยำนะอันนี้ก็ใส่ใส่น้ำเต้าหู้เหมือนกันฮะ

ลักษณะในจานนี้ก็จะแบบว่าดูข้นนะเหมือนคล้ายเราใส่นมสดลงไป

อารมณ์คล้ายกันเลย ใช่ครับ ถ้าเป็นต้มยำนี่ไม่รู้เลยนะถ้าไม่บอกไปใส่น้ำเต้าหู้
รสชาติก็เหมือนต้มยำปกติแล้วก็มีความเข้มข้นหวานมัน

ถามถึงจุดเริ่มต้นของการคิดไอเดียนี้ขึ้นมามันเริ่มขึ้นได้ไง ตอนแรกทำงานบริ
ษัทก่อนครับ ทำงานบริษัทเราก็อยากจะหาประกอบอาชีพส่วนตัว ทีเนี้ยเรามีต้นทุน ครับ อืม
เราชอบทำอาหารอยู่แล้ว เราคิดอยู่แล้วว่าเราจะทำก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาแต่ทีนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ให้แตกต่างจากชาวบ้านเขา ทีนี้วันหนึ่งไปนั่งทานน้ำเต้าหู้ครับ ครับ เออ
แต่ทีนี้คนไทยชอบอะไรที่รสจัดจ้าน ครับ เราคิดว่าถ้าเกิดน้ำซุปเนี่ย
เราน่าจะปรุงต้มยำที่คน ไทยชอบชอบมากกว่า อืม
อันนี้แค่คิดแค่คิดว่าน่าจะทำได้ ใช่

ถ้าเรื่องน้ำอะเรื่องน้ำไม่ไม่ไม่ไม่ยากสำหรับสำหรับตัวผมนะครับ เออ
แต่ว่าเราจะมาประยุกต์เรื่องเครื่องเนี่ยว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ให้มันลงตัวให้มากที่สุด
ครับผม ยากกว่าครับ เอ่อ ยากกว่า เปิดมากี่ปีแล้ว

เกือบเกือบปีครึ่งผลตอบรับเป็นยังไงบ้างกับก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้เนี่ย
ดีเกินคาด ดีเกินคาดกว่าที่เราคิดเอาไว้แต่ตอนแรก ดีเกินคาด อ๋อ
ตอนแรกเรากุ้มใจเราคิดเฮ้ยว่าออกมาอย่างเงี้ยลูกค้าจะรับได้ไหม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

แล้วเราทำยังไงให้ให้เขารู้จักร้านเราอะเห็นบอกช่วงแรกๆนี่มีการโปรโมทพอสมควร ถ้าช่วงแรกๆโปรโมทคือเราโปรโมทแบบเหมือนถึงบ้านเหมือนเหมือนเหมือนเราสมัครสสเลย

ถล่มทลายครับ ลูกค้ามาจากไหนไม่รู้เต็มหมดเลยเหรอ ใช่ครับ

ก็เขียนว่าห่ำหู้อยากรู้ต้องลอง

หำฮู้ก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้ตัดท้ายคำว่าฮู้ออก
ข้าวมันไก่ทั่วไปเขาจะเป็นสูตรไหลให้ไหลำ

ถ้าลูกค้าที่มาทานส่วนใหญ่ประจำเขาจะบอกว่า

แล้วก็ในราคาที่เขารับได้

เหมือนว่าเราเป็นลูกค้าคนหนึ่งเราอยากกินอะไรที่เป็นของดีอย่างนี้เราก็ใส่ของนั้นเข้าไป

มีหมูมีอะไรทุกอย่างเยอะอย่างขนาดนี้สี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง ถูกมากเลยนะ ข้อดีของก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้มันแตกต่างกับก๋วยเตี๋ยวน้ำกระดูกหมูยังไงบ้าง ครับผม ใช่ครับ
ที่ไหนก็กินได้ แต่กินของเราเนี่ยได้สุขภาพด้วย อืม

โอเควันนี้ผมเชื่อว่าหลายคน
ยังไม่เคยมีโอกาสได้ได้ลองทานก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้เนอะ

ร้านเราอยู่ตั้งปากซอยสาธุประดิษฐ์สิบครับ ครับผม

คือถ้ามาสาธุประดิษฐ์เป็นก็รู้จักร้าน

ต้องรอนานหน่อยก็ใจเย็นๆกันหน่อยเนาะ
เพราะร้านนี้เนี่ยมีแต่คุณตะและคุณทิวทำกันอยู่แค่สองคน
เพราะฉะนั้นถ้าอยากทานก๋วยเตี๋ยวอร่อย

ใช่ครับแล้วก็วันเสาร์เมนูข้าวซี่โครงหมูอบจักรพรรดิ
ข้าวซี่โครงหมูอบจักรพรรดิในวันเสาร์

หมดเลยเหรอ เพราะทำมาสองจาน ใช่ครับ ครับ

จานเดียววันนี้ขอบคุณพี่ตามาก ขอบคุณมากครับ ช่วงหน้ากลับมาออนทัวร์ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกับรา
ซุปมะเขือเทศที่มาจากเมืองนาโกย่าจะมีเรื่องราวอะไรให้น่าค้นหาบ้าง